โอ้โหเดือดมากต้องถามว่าใครทำเดือดขนาดนี้คะ
เมื่อกลางดึกที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวจะให้ดูภาพนะคะ
เป็นโพสต์ที่เจ้าชายแห่งวงการลูกทุ่งอย่างพี่ก๊อตจักรพันธ์
โพสต์ลงค่ะลงอินสตาแกรมเลยวงเล็บมารยาท
เออยังไงจะสอนใครนะ เออค่ะ สั้นๆนะ มาสั้นๆแต่โอ้โหจุกจุกมากเลยค่ะ
แล้วก็เนี่ยค่ะแคปชั่น สะกดเป็นไหมไอ้นักร้องรุ่นลูก
ตายแล้ว แฮชแท็กไม่ไหวจริงใจความเนี่ยก็น่าจะหมายถึง
สะกดเป็นไหมคำว่ามารยาทนี่แหละค่ะคุณผู้ชมประโยคนี้แหละสะดุ้งสะเทือน
ทั้งวงการเลยหลายคนก็สงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกับพี่ก๊อตนะ
พี่ก๊อตไม่เคยเดือดขนาดนี้เลยนี่ทำไมพี่ก๊อตถึงได้ปรี๊ดแตก
ทนไม่ไหวต้องโพสต์ระบายกลางดึกแล้วระบุชัดเป็นคนในวงการเดียวกันซะด้วย
งานนี้ก็มีเพื่อนพ้องพี่น้องในวงการลูกทุ่งเข้ามาถามถ่ายด้วยความตกออกตกใจนะคะ
รวมถึงคุณหลิวอาจารยาก็เข้ามาคอมเมนต์ในธรรมนองเดียวกันแบบนี้

จากโพสต์ดังกล่าวค่ะก็เลยมีชาวเน็ตแล้วก็แฟนคาดเดากันไปเยอะแยะต่างนานาในคอมเมนต์

ล่าสุดบันเทิงไทยรัฐของเราไม่รอช้า
สอบถามไปยังผู้จัดการส่วนตัวของพี่ก๊อตเลยค่ะ
ได้รับการยืนยันนะคะว่าพี่ก๊อตมีปัญหากับนักร้องลูกทุ่งชายท่านหนึ่งจริง
แต่เกิดจากการเข้าใจผิดกันเล็กน้อย
ก็ได้มีการเคลียร์ใจกันจบไปเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็ภายหลังพี่ก๊อตก็ลบโพสต์นี้ออกไปจากไอจีเรียบร้อยแล้วด้วยเช่นเดียวกัน

ก็อย่างว่าแหละคนในวงการบันเทิงนะก็ต้องแบบว่ารุ่นพี่รุ่นน้องให้เกียรติซึ่งกันและกัน
ระบบอาวุโสยังมีอยู่นะคะในสังคมไทยของเรา